เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมากันหน่อย
ใครเห็นก็ต้องบอกว่าเห็นแล้วก็เศร้าใจ สะเทือนใจ
พ่อนะหึงแม่แล้วก็ใช้มีดเนี่ยแทงภรรยาจนเสียชีวิต
แม่ตายพ่อถูกจับติดคุก ลูกสองคนเป็นลูกชาย
อายุสามขวบกับเจ็ดขวบก็ไปยืนเกาะลูกกรงที่โรงพัก
คือภาพเด็กตัวเล็กเกาะลูกกรงมันก็แย่แล้วนะ
ไปถามพ่อ ว่าทำไมไม่ออกมาหาแม่ พ่อฆ่าแม่ทำไม เนี่ยแบบเนี้ยฮะ
คนที่ถ่ายภาพเอาไว้นะครับแล้วก็เอามาโพสต์ลงในสังคมออนไลน์เนี่ย
น่าจะเป็นพี่ของผู้ตาย ก็เป็นลุงของเด็ก ค่ะ
แล้วก็บรรยายเอาไว้เยอะแยะอยู่พอสมควร

ก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับใครหลายคน
ถ้าคิดจะใช้ความรุนแรงในครอบครัว อย่างเช่น ครอบครัวของ น้องสาว
ค่ะ อืม ที่ที่สุดแล้วน้องก็ต้องตาย ส่วนสามีของน้อง
ก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาติดคุกลูกสองคน ไม่กำพร้าก็เหมือนกำพร้าเลยนะ
เนี่ยที่เป็นหลานของเขาค่ะนะครับผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้นะครับ
ได้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าเด็กชายสองคนนี้เป็นหลานของเขา
คนหนึ่งอายุเจ็ดขวบคนหนึ่งอายุสามขวบ ไปเกาะลูกกรงของโรงพักที่นครราชสีมานะครับ
ถามพ่อว่าพ่อทำไมไม่ออกมาหาลูกอ่าจะพาไปหาแม่แม่อยู่ที่วัด อืม
เขย่าประตูลูกกรงจะให้พ่อออกมาให้ได้ เด็กอีกคนนึงก็ถามพ่อ
พ่อฆ่าแม่ทำไม ไม่รู้ว่าตอนเกิดเหตุ ลูกจะเห็นหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
แต่ลูกรู้ว่าแม่ตายแล้วคนฆ่าคือพ่อ สามขวบกับเจ็ดขวบนะครับ
ผู้ที่โพสต์ยังบอกว่านี่คืออุทาหรณ์ของการที่ทำอะไรแล้วไม่คิด
ตอนทำไม่คิดพอคิดได้ก็สายไปแล้วเมียต้องมาตายด้วยน้ำมือตัวเอง
ก่อนหน้านี้ก็เคยรักกันเคยบอกว่าจะดูแลกันอย่างดี
รับปากสัญญาสาบาน แต่พอได้เขามาเป็นเมียแล้วอืม
ตอนลำบากก็เคยลำบากอยู่ด้วยกันตอนมีความสุขก็สุขอยู่ด้วยกัน
ตอนตัวเองไม่สบายเมียก็หาข้าวหายาให้กิน
พาไปหาหมอตอนเจ็บป่วย เวลาหมดแรงที่จะเดินต่อ
เมียกับลูกก็อยู่ข้างแต่มาในวันนี้
กลับตอบแทนความรักที่เมียมีให้
ด้วยการฆ่าเมียตาย ผู้โพสต์บอกว่าน้องของเขาต้องมาตาย
ส่วนตัวสามีติดคุก โอกาสที่จะกอดลูก
ยังไม่มี รู้ไหมกอดจากพ่อแม่อบอุ่นที่สุด
หลานมาถามว่าพ่อหนูไปไหนเมื่อไหร่แม่จะตื่นกลับบ้าน
คิดถึงพ่ออยากกอดแม่บอกหน่อยว่าจะให้เขาตอบหลานว่าอย่างไร
มันสะเทือนใจมากเลยนะ เนี่ยฮะ คือภาพไม่กี่ภาพ ค่ะ
แต่ภาพภาพเดียวแบบเนี้ยคุณอรัชพรอืม
โอ้โหมันมันกระชากอารมณ์สุด คือนี่ขนาดไม่ได้เป็นคนที่มีลูกนะ
คือดูแล้วยังรู้สึกว่าโอ้โหมันสะท้อนใจมากจริง
ใครที่คิดจะใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะฮะ อยากให้คิดหนักหนักเลย
ใช่หรือจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายอะนะ ก็คิดหนักหนักอีกเหมือนกัน
เนี่ยคนที่เขาโพสต์เอาไว้ก็เลยบอกว่าอยากให้เคสของน้องทั้งสองคนเป็นอุทาหรณ์นะครับ
เพราะว่าวันนี้กลายเป็นว่าภาพจำในวัยเด็กของเด็กทั้งสองคนที่อายุสามขวบและเจ็ดขวบ
ก็คือแม่ตายกลายเป็นศพส่วนพ่อคือฆาตกรฆ่าแม่ อืม
คนก็มาแสดงความคิดเห็นด้วยความสงสารเด็กกันเยอะนะฮะ ส่วนความคืบหน้าด้านคดีนะครับ
เท่าที่ตรวจสอบในขณะนี้ก็คือพ่อของเด็กที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้ญาติเขาไปประกันตัวออกมาเพื่อสู้คดี
ค่ะ นะ อะก็ เอามาให้ท่านได้ดูกันไว้เพื่อจะได้เตือนใจกันด้วย
บางทีเนี่ยมันชั่วพริบตาเดียววินาทีเดียว แต่ผลที่ตามมาเนี่ยบางทีตลอดชีวิตเลย ครับ